ฉันเห็นข่าวนี้แล้วก็เชื่อว่าชาวชุมพรภาวะ
หลายคนก็อาจจะภาวะเพราะว่ามันมีแก๊งค้ามนุษย์ค่ะ
ลักลอบขนแรงงานชาวพม่า สามสิบสอง คน
เข้ามาในบ้านเราทีนี้จากการตรวจสอบ
เขาก็ต้องตรวจก่อนว่าแต่ละคนไข้เป็นยังไง
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบมีไข้สูงเจ็ดคน
ดังนั้นรอลุ้นผลนะคะว่าเจ็ดคนที่ไข้สูงนี้
คือจะติดโควิดสิบเก้าด้วยไหม

โดยที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะ
พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรเนี่ย

มีชาวพม่าที่เขาหลบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยสามสิบสองคน
เป็นผู้หญิงที่อยู่ระหว่างการตั้งคันสี่คน
ทั้งหมดเนี่ยอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด ปี
ปรากฏว่าพอไปดูนะ
ทั้งหมดนี้ สามสิบสอง คนมีไข้สูง เจ็ด คน
ก็ต้องแยกตัวเลยค่ะเอาไปห้องควบคุมโรค
โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะดำเนินคดีแน่นอน

แล้วก็เตรียมขยายผลไปจับกลุ่มแก๊งค้าแรงงานมนุษย์ที่พาหลบหนีมา
โดยแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เขารับจ้างอยู่ที่มาเลเซีย
ทีนี้พอเจอโควิดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะค่ะ
ได้รับผลกระทบหมดตกงานมาสามเดือน
ก็เลยไปจ้างให้แก๊งค้าแรงงานมนุษย์คนไทย
เอาตังค์ไปจ้างสองหมื่นบาท
พามาหน่อยพาหลบหนีเข้าไทย

ก็มาทางชายแดนไทยมาเลเซีย
กรงเหล็กหรือว่ารถรั้วที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ
จะเดินทางกลับพม่า
แล้วต้องผ่านบ้านเราทางชายแดนจังหวัดระนอง
แต่ทีนี้ที่ชุมพรอันนี้ก็ต้องชื่นชมค่ะ
เขามีการตั้งด่านตรวจตั้งด่านคุมเข้มเลย
เพราะฉะนั้นแรงงานชาวเมียนมาร์
ก็ถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้อยู่ในสวนปามของชาวบ้านนี่แหละนะคะ
แล้วก็นำไปสู่การควบคุมตัว
โดยนายแพทย์อนุทองแดง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ถึงจะทราบผลตรวจโควิด สิบเก้า
ถ้าเกิดเจ็ดคนที่ไข้สูงตรวจแล้วติดเชื้อ
ก็ต้องรักษาตามหลักสิทธิมนุษยชน
เพื่อป้องกันการระบาดต่อไป
แต่ทีนี้พอชาวบ้านเขาทราบข่าวว่า
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ที่มีการนำแรงงานชาวเมียนมาร์ส่วนที่เหลือ
ไปกักตัวไว้ที่สมาคมชาวประมงร่วมใจชุมพร

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการลักลอบขนชาวเมียนมาเนี่ย
รอบแล้วจับกุมได้เกือบร้อยคนแล้วอะ

มันจะเกิดการแพร่ระบาดระลอกสอง
มาจากแรงงานต่างด้าวแน่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเจรจาแล้วก็รับปากกับชาวบ้านว่า

หลังจากนี้จะใช้มาตรการเข้มข้น
คือบอกเลยว่าเป็นชี้แจงเป็นข้อเลยว่า
ตรการเข้มข้นที่ว่าจะมีอะไรบ้าง

ชาวบ้านเขาก็พอใจแล้วเขาก็มั่นใจ

ชาวบ้านเขาก็แต่ละคนก็ต่างแยกย้ายกันนะคะ